เพื่อจะไปดูเรื่องของปัญหาภัยแรง
ความจริงไปล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อวานนะ
หลังจากทราบข่าวว่ามีน้ำท่วม
ส่วนวันนี้เนี่ยไปดูเรื่องของน้ำแรงนะครับที่ขอนแก่นอุดรแล้วก็หนองคาย
นี่นี่มีชาวบ้านมารอต้อนรับนะฮะนำผ้าขาวม้ามาผูกเอวให้
ตอนนี้ยังแค่ผืนเดียวนะ ผูกไปผูกมานี่
โอ้โหเต็มเลยนะฮะ
พร้อมกับตะโกนไปไหนต้องได้ยินคำนี้ใช่ไหม

นายกเศรษฐาเราจะเป็นเศรษฐี

เริ่มต้นผ้าขาวม้าที่เอวนี่จะถึงอกอยู่แล้วนะฮะ

ค่ะ อ่าคุณเศรษฐาก็ไปต่อนะครับจากขอนแก่นไปอุบลราชธานีอ่าไปที่
ไปรับฟังแผนการจัดการน้ำ

ซึ่งตอนนี้เหลือน้ำในเขื่อนไม่ถึงครึ่งนะครับ
ผลกระทบจากภัยแรงเอลนิโย
ท่านนายกบอกว่าปีนี้สถานการณ์น้ำค่อนข้างน่าห่วงนะฮะ

ซึ่งปีนี้ฝนยังแบบตกน้อยมากนะ
อีกหนึ่งเดือนจะเข้าหน้าหลาวหน้าแรงแล้วเนี่ยนะฮะ
สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเร่งเก็บกักน้ำเข้าเขื่อนให้ได้มากที่สุด
และต้องงดทำนาในช่วงนี้ก่อน
ท่านนายกยังบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่มีนโยบายรับจำนำหรือประกันราคาข้าวนะครับ
ยกเว้นกรณีเกิดภัยพิบัติ

ตอนนี้ต้องเอาเรื่องกักเก็บน้ำก่อนนะครับ
ขณะเดียวกันระหว่างที่เดินทางไปต่ออุดรธานี
ระหว่างทางนะครับคุณเศรษฐานะครับ
ก็ไปเห็นชาวนากำลังหวานปุ๋ยนาข้าวอยู่พอดี

ก็เลยบอกให้หยุดขบวนรถก่อนขอแวะไปคุยกับชาวนาก่อน
นี่คือลุงอุดร ลุงอุดรพื้นทองเป็นชาวนาบ้านกุดเชียงมีอำเภออุบลรัฐ

ซึ่งลุงแกก็สะท้อนปัญหาให้นายกฟังเลยนะนี่

อ่า รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินนะฮะ
ท่านรองนายกนะฮะก็ไปด้วย
คุณอนุชานาคาสัยรัฐมนตรีช่วยเกษตรนะฮะ
นี่ลุงอุดรแกบอกว่าตอนนี้ปุ๋ยราคาแพงมากท่านนายก
กระสอบละเกือบเก้าร้อย น้ำมันก็แพง โอ้โห
ชาวนาจะอยู่ไม่ไหวแล้ว
สมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจำได้ขายข้าวได้กิโลกรัมนึงเนี่ย หลายบาท
ถ้าเป็นกิโลนะกิโลละสิบห้าบาท
ตอนนี้เหลือแค่กิโลละสิบเอ็ดบาทเท่านั้น
และแล้วส่วนที่วันนี้มีแผงกันไปครับ
รัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็ไปกันหลายคนนะครับท่านผู้ชมครับ

จากนั้นนายกก็ไปถึงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ไปฟังความคืบหน้าโครงการมหากรรมพืชสวนโลก
ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างหนึ่งพฤศจิกายน

ถึงสิบสี่มีนาคมปีเจ็ดสิบที่อุดรธานีนะครับ
ทางจังหวัดก็ขอขยายวงเงินงบประมาณในการจัดงาน
จากเดิม สองพันห้าร้อย ล้านเนี่ยขอเป็น ห้าพันห้าร้อย ล้าน

ล้าน ค่ะ คำถามแรกที่ผมมีเลยก็คือว่า
ท่านบอกมาเพิ่มอีก สามพัน ล้าน
มันกระโดดไปได้ยังไง สามพัน ล้านใช่ไหมครับ

แต่การที่งบประมาณงอกไปกว่าหนึ่งเท่าตัวเนี่ย

ไม่ได้ เพราะว่ารัฐบาล
เองก็มีงบประมาณจำกัด เราต้องบริหารหลายๆภาคส่วน อ่า

หลังจากนั้นช่วงค่ำที่ผ่านมา
นายกรัฐมนตรี ไปถนนคนเดิน นะฮะที่อุดรธานีนะครับ
เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศหลายอย่าง

กำลังขาขึ้นด้วยช่วงนี้
วันนี้มีคนมาขอถ่ายรูปกันเยอะแยะ
ทั้งแฟนหงและแฟนผีปีศาจแดง

นี่คุณพี่ท่านนี้เสื้อแมนยูมาเลย

เกดขอดูอีกทีสิ
แล้วพี่เด็กผีนะเขามองเห็นไหมว่านายกเศรษฐาทำท่ายังไง
มองหรือเปล่าเนี่ย นี่ อึ๊บ อันนี้หมายถึงอะไร แม่
หยุดไว้หน่อย หยุดทันไหมเนี่ย หมายถึงว่า ฟอร์มผีกำลังลงหรือยังไง
ขาลงเหรอ แหมแพ้แค่สองนัด พี่อุ๋ยว่ายังไงคะ เอง และอะไรเนี่ย
อำระบัตรซื้อมานี่ไปเล่นทีมชาติเจ็บอีกแล้ว
โมร็อกโคเขาส่งกลับมาสโมสรอีก โอเค ทั้งเจ็บทั้งแพ้ทั้ง
อะไรก็ไม่รู้อันโตนี่ก็อะไรเนี่ยมีขดงคดี โทษนะคะส่วนตัวเหรอคะ
ตอนนี้ กำลังจะ นี่แล้ว พอนี่
พ่อหนูน้อยคนนี้นี่โอ้โห นี่นี่นี่นี่ เออล่ะ สองมือนี่สองมือเห็นไหม
แล้วดู ไม่เกรงใจพี่เขาเลยเนี่ย เด็ก ผีเขายืนอยู่เนี่ย แล้ว แล้วพี่เด็กผีอยู่ข้างๆ คือ
มองตาแล้วห้อยเลยนะ และไอ้หนูนี่มีอย่างนี้เลยนะ แล้วนี่คุณเศรษฐาโชว์สองนิ้วอย่างนี้เลย

ไปไหนคนก็ถาม ใช่ยังไงได้แน่ใช่ไหมท่านนายก คุณเศรษฐาบอกกุมภาพันธ์หกเจ็ด

เอาลองฟังดูบรรยากาศดูนะฮะ

หนึ่งหมื่นค่ะท่าน สวัสดีครับหนึ่งกุมภาหนึ่งกุมภา ระวังชนคุณยาย อ่า
บอกขอเงินหนึ่งหมื่นท่านนายกต้นปีหน้า
เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครให้ลงทะบงลงทะเบียนหนึ่งหมื่นอะไรหยุดไว้ทุกอย่างเลยนะคะ ยังไม่มีเนาะ
ไม่มีอะไร ขำชะตากรรมแฟนผี